นี้ค่ะมาดูภาพรวมของโควิด สิบเก้า วันนี้นะคะ
สบคแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม รายนะคะ

ติดเชื้อในประเทศเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ราย
แบ่งเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำ หกร้อยแปดสิบ ราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศ ยี่สิบสาม ราย
ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด รายนะคะ
รวมผู้ป่วยสะสม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบห้า ราย
เสียชีวิตเพิ่ม สามสิบห้า รายค่ะ
รวมผู้เสียชีวิตสะสม หกร้อยสี่สิบเก้า รายนะคะ
มีผู้ป่วยที่ยังรักษาตัวอยู่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ราย
อาการหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ราย
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สามร้อยแปดสิบสี่ รายค่ะ
ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะ
คนไทยฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยนะคะ

ประมาณสองล้านสามแสนกว่าโดสนะคะ
แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งประมาณหนึ่งล้านห้าแสนกว่าโดส

ส่วนสถิติผู้ที่ติดเชื้อ
และเสียชีวิตตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายน
เราทำเป็นกราฟให้ดูแบบนี้นะคะนี่ค่ะ
ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะคะ

เป็นหลักพันสองพันอย่างนี้ค่ะมีสามพันด้วยเนี่ยนะคะ
ส่วนผู้ที่เสียชีวิตก็ยังมีสูงขึ้นเป็นระยะระยะอย่างวันนี้ สามสิบห้า สามสิบห้าราย
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสวบคบอกว่า
ในส่วนของกรุงเทพอะค่ะ มีผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะ ยี่สิบเก้า คลัสเตอร์ ยี่สิบเก้า คลัสเตอร์นะคะ ครับ
ซึ่งมีอยู่ ยี่สิบสอง คลัสเตอร์ที่ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ถามว่ามีที่ไหนบ้างขอยกตัวอย่างแบบนี้
ตลาดห้วยขวาง แฟลตดินแดง เขตดินแดง ตลาดยิ่งเจริญ เขตบางเขนนะคะ
ส่วนคลัสเตอร์แคมป์ก่อสร้างที่หลักสี่ ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด คน
พบว่าติดเชื้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด คนนี่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ห้าร้อยแปดสิบหก คน
คือในกรุงเทพยังมีคลัสเตอร์อยู่หลายจุดนี่นะคะเรายังคงต้องระมัดระวังป้องกันกาดอย่าตกค่ะครับ
สวบคอเป็นห่วงพื้นที่เมืองใหญ่อย่างกรุงเทพหรือว่านนทบุรีนะฮะ
เพราะว่าในแต่ละวันในช่วงนี้เนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่
ยังเยอะกว่าผู้ที่รักษาหายแล้ว ซึ่งมันจะส่งผลต่อเรื่องของเตียง รักษานะครับถูกต้องค่ะ เรื่องของเตียง
ท่านผู้ชมครับ ไทยเราตอนนี้ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
ยังเป็นกฎเดิมนะครับคือต้องอยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐก่อน
ใช่ค่ะ วันนี้นะครับมีผู้กักตัวยังไม่ได้ตรวจเลยนะฮะ
ยังไม่ได้ตรวจว่ามีเชื้อโควิดสิบเก้าหรือไม่อย่างไรเขาเพิ่งมาถึงเมื่อตีสองคืนที่ผ่านมา
มาจากเกาหลีใต้ ปรากฏว่าเช้าวันนี้ใช้เก้าอี้ทุบกระจก เสียชีวิตนะครับ แล้วกระโดดลงมาค่ะ
ยังไม่รับการยืนยันว่าเป็นชายไทยหรือว่าชายชาวต่างชาตินะฮะแต่เป็นผู้ชายอายุสามสิบห้าปีนะครับ
ที่สถานที่กักตัวตรงนี้เขามีทั้งคนไทยและคนต่างชาติเมื่อวานก็มาพร้อมกันนี่แหละ
หนึ่งนะฮะตีสองมาจากเกาหลีใต้นะครับแล้ววันนี้ก็กระโดดลงมานะครับ
สนพญาไทยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับมีเก้าอี้ไม้ตกอยู่นะฮะ
คาดว่า น่าจะเป็นเรื่องของเหตุผลเกี่ยวกับความเครียดส่วนตัว
เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย ทันทีที่เดินทางมาถึงก็เข้ามาสู่สถานที่กักตัวเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
และยังรอที่จะต้องรอการตรวจว่าจะมีเชื้อโควิดสิบเก้าหรือไม่
ยังไม่ทันได้ตรวจนะฮะยังไม่ได้รู้ว่ามีเชื้อหรือไม่มีเชื้ออย่างไรนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องใส่ชุดอย่างแน่นหนาในการมาเก็บกู้ศพก่อนนะฮะ ค่ะ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดิน
ที่ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรในโลกโซเชียลด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมนะคะโดยในแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ผอโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะก็บอกว่าโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินเนี่ยค่ะ
มีความพร้อมเปิดเตียงสำหรับผู้ป่วยเนี่ยนะคะที่มีอาการสีแดง สี่สิบแปด เตียงนะคะ
เตียงอาการสีเหลืองเข้ม ที่สามารถใช้เครื่องออกซิเจน หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียง
คาดว่าจะเปิดได้ก็คือวันนี้ สิบแปด พฤษภาคม คือลงพื้นที่ไปตรวจกันเมื่อวาน
บอกว่าวันนี้จะเปิดแต่ก็ต้องจัดบุคลากรทางการแพทย์
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาดูแลผู้ป่วย

กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข
ได้มาตรวจสอบโรงพยาบาลสนามแห่งนี้แล้ว
ทดสอบระบบปฏิบัติการขั้นสุดท้ายแล้ว
แล้วก็จะมีการเปิดปฏิบัติการรับส่งต่อผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ที่มีอาการหนักเป็นลำดับต่อไป
เมื่อเช้าค่ะเพจของในแพทย์เหรียญทองอะค่ะ
โพสต์ภาพที่โรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินนะคะ

ผมขออนุมัติจัดตั้งโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดิน
โดยยื่นเรื่องตามแบบฟอร์มขออนุมัติ
ถึงกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข
เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคม
ก่อนที่จะมีคนพานักข่าวมาบุกโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดิน

และบ่ายเมื่อวานก็มีการตรวจความเรียบร้อยแล้ว
กระทรวงสาธารณสุขอนุมัติอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
แล้วก็มอบหนังสืออนุมัติโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินณไอซียูสนาม
นี่ค่ะเขาก็เลยพยายามจะชี้แจงว่า
โดยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจความพร้อม
ของโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินแล้ว
แล้วก็พร้อมที่จะเปิดให้บริการประชาชนลักษณะประมาณนี้ค่ะ
แพทย์เหรียญทองบอกว่ารองรับผู้ป่วยได้สองร้อยสิบห้าเตียงนะฮะ

รองรับผู้ป่วยอาการหนักวิกฤตได้ สี่สิบแปด เตียง
นี่นะฮะมีอาการปานกลางค่อนข้างไปทางหนักหนึ่งร้อยห้าสิบเตียง
มีเตียงสำรองอีกสิบเอ็ดผู้ป่วยต้องสงสัยอีกหก
มีห้องผ่าตัดมีห้องฉุกเฉิน

ใช่ค่ะสำหรับประเด็นที่ว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่แถวนั้นนะคะ
ที่เกิดความกังวลใจว่าไปเปิดโรงพยาบาลสนามที่บริเวณดังกล่าว
จะส่งผลกระทบกับประชาชนที่อาศัยอยู่โดยรอบหรือเปล่า

เป็นโรงพยาบาลสนามที่เป็นระบบปิด
มีเครื่องกรองอากาศมีปล่องบนฝ้าเพดาน
เป็นระบบปรับอากาศเพื่อจ่ายอากาศเข้า
เพื่อรักษาอุณหภูมิด้านในนี่นะคะ
แล้วก็จะรับผู้ป่วยที่ประสานมาจากศูนย์ควบคุม
การส่งต่อผู้ป่วยกระทรวงสาธารณสุข

ไม่ได้รับเฉพาะผู้ป่วยของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเท่านั้นนะคะ
ครับ เดี๋ยวไปดูที่สมุทรปราการหน่อย
วัดสำโรงใต้ ใครผ่านไปผ่านมาเห็นก็เอ๊ะแปลกใจเกิดอะไรขึ้น
คือที่สาราวัดด้านหน้าวัดเนี่ยตรงแถวริมแม่น้ำเนี่ยเขาเอาสายสินมากั้นเอาไว้
มีคนอยู่ด้านในสารา นั่งอยู่คนหนึ่ง
ใช่ค่ะ นี่ฮะเป็นอดีตเด็กวัด
ใช่ค่ะแล้วก็คืออยู่ตรงนั้นนะคะนอนอยู่ตรงนั้นค่ะ ค่ะ กั้นเป็นพื้นที่เฉพาะเลย อดีตเด็กวัดหนุ่มคนนี้เนี่ย
ไปทำงานร้านขายก๋วยเตี๋ยว ก็ออกจากวัดไปแล้วนะ

ที่บ้านอะไรแถวนี้ก็ไม่ได้มีบ้านแถวนี้

ชาวบ้านก็เลยบอกก็ไปที่วัดก่อนไหมล่ะ

ก็หลวงพ่อท่านก็เลยให้อยู่สาราริมน้ำ

แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปดูแล้วนะคะ ตอนนี้ไปดูแลแล้ว

ที่ปู่เจ้าสมิงพรายอำเภอพระประแดง

อายุประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบปีนะครับ
ก็มาพักอยู่ตรงเนี้ยในฐานะกลุ่มเสี่ยงโควิดสิบเก้า

บอกว่าอดีตเด็กวัดคนนี้เขาชื่อตู่นะ

แล้วไปทำงานร้านขายก๋วยเตี๋ยว

เด็กวัดคนนี้ก็เลยกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงนะทีนี้จะไปอยู่ที่ไหนล่ะนะ
ช่องอะไรก็ไม่มีนะเขาก็เลยย้อนกลับมาที่วัดพระลูกวัดเห็นว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยก็เลยจัดที่จัดทางให้อยู่ตรงศาลาริมน้ำตรงนี้นะครับ ชาวบ้านบอกว่า
คือเด็กวัดคนนี้เนี่ย
อยู่ในซอยวัดสำโรงใต้มาหลายสิบปีแล้วนะฮะ
แล้วก็ไปมาที่บ้านกับวัด

ตัวเขาเองก็ไปทำงานร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ

มาตรวจสอบมาช่วยเหลือแล้วนะครับ
นำชายคนนี้ไปกักตัวในสถานที่
ของทางสาธารณสุขของอำเภอเรียบร้อยแล้ว

นะฮะทางวัดเขาจะได้คลายกังวลชาวบ้านจะได้คลายกังวลด้วย

พ่อของคนที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะเขาเป็น
ตอนนี้ลูกสาวแล้วก็แม่เขาแล้วก็ลูกเขาไปตรวจ
ต้องรอผลพรุ่งนี้เขาจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
เราก็เลยบอกเขาว่าอย่าให้ออกมานอกเขตนี้นะ

กันเขาไว้ว่าห้ามออกถ้าเราไม่อย่างนั้นเขาก็จะไม่รู้เรื่อง
เขาก็จะเดินออกมามันก็จะไปแพร่เชื้อให้คนในชุมชนเยอะแยะ
คือสติของชายคนนี้อาจจะไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่
ชาวบ้านบอก ก็เลยเอาแบบให้เกิดความเข้าใจกัน

เพื่อให้เขารู้ว่าอนาบริเวณของเขาอยู่ตรงนี้นะ

อันนี้ถูกต้องแล้วล่ะจะได้ไปอยู่ในสถานที่กักตัว
แล้วก็ไปตรวจสอบเรื่องของความเสี่ยงอย่างถูกต้อง